เกิดขึ้นกับนักมวยชาวต่างชาติ

คือช่วงที่ผ่านมาโควิด๑๙
เก้า มันไม่มีการชกมวยอยู่แล้วแหละ

ตัดสินใจกระโดดจากชั้นห้าของโรงแรมที่เชียงใหม่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพช้างเผือก
ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนตกตึกเสียชีวิตนะคะ

เป็นโรงแรมแถวถนนช้างเผือก
ที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่

ก็พบร่างชายเสียชีวิตอยู่ตรงซอกตึก
แล้วสภาพศพก็มีบาดแผลชะกันหลายจุดเลยค่ะ
เพราะเกิดจากการตกกระแทกกับพื้น
ทีนี้กู้ภัยก็ต้องเร่งเคลื่อนย้ายร่างออกจากจุดที่เป็นซอกตึก

ไม่สามารถที่จะตรวจชนะสูตรพลิกศพได้
แล้วเมื่อนำศพออกมาแล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ผู้เสียชีวิตคือมิสเตอร์อาเมดอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นคนสัญชาติเยเมนแล้วก็เป็นนักมวยค่ะ
ซึ่งได้มาพักอยู่ที่โรงแรมนี้ที่ชั้นห้า
อยู่กับแฟนสาวที่เป็นคนไทยเดินทางมาจากภูเก็ตด้วยกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องขึ้นไปตรวจที่ห้องพักชั้นห้าค่ะ
ก็เจอแฟนสาวของผู้ตายเนี่ยร้องห่มร้องไห้อยู่ในอาการโศกเศร้า
เธอก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าแฟนเธอเนี่ยมีอาชีพเป็นนักมวย
เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยได้สักประมาณสองปีแล้ว
ก็จะตระเวนเดินสายขึ้นชกตามค่ายมวยต่าง
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็เดินทางไปรับแฟนสาวที่จังหวัดภูเก็ต
มาอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยกันมาอยู่ที่โรงแรมนี้ได้ประมาณสองวัน
แล้วคืนที่เกิดเหตุทางด้านฝ่ายหญิงกับแฟนนุ่ม
ก็อยู่ในห้องพักด้วยกันยังพูดคุยยังปรับทุกข์กันอยู่เลย
ฝั่งแฟนผู้ชายเนี่ยเขาเครียดเครียดจากการตกงาน
ไม่มีงานทำไม่ได้ชกมวยมาหลายเดือนแล้วค่ะ
ตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
คุณผู้ชมคิดดูสิตั้งแต่มีนาช่วงนั้นน่ะ
แล้วทางด้านแฟนนุ่มก็นั่งร้องห่มร้องไห้
แฟนสาวก็พยายามพูดปลอบใจทีนี้กำลังจะนอนพัก
เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่แพร่
เพื่อที่จะกลับไปฝึกชกมวย
ทีนี้ปรากฏว่าแฟนนุ่มเดินไปเปิดประตูระเบียงหลังห้อง
ตอนนั้นฝ่ายหญิงยังคิดอยู่เลยนะคะว่าแฟนคงจะเดินออกไปสูบบุหรี่
แล้วเห็นว่าเอ๊ะทำไมเสียงเงียบไป

พอลุกไปดูปรากฏว่าแฟนนุ่มกระโดดจากระเบียงไปแล้วนะคะ
วันนี้พวกหนูยังไปเจอไปเที่ยวกันอยู่ยังซื้อหมาให้หนูอยู่
หอพักผมไม่แน่ใจครับต้องถาม พี่

ค่ะแล้วเขาไม่ได้พูดอะไรเลยพี่เขาโดดไปเลย ไม่ไม่ไม่

คือว่าเขาเครียดอยู่แล้วแล้วเขาก็ร้องไห้กับหนูตั้งแต่มาภูเก็ตอะแล้วทีเนี้ยเขาอะบอกเขานอกใจหนูแล้วเขาก็ร้องไห้เขาบอกว่าเขาขอโทษที่นอกใจแล้วอะ หนูก็ร้องไห้แล้วหลังจากนั้นอะพวกหนูก็เคลียร์กันรู้เรื่องแล้วว่าเออหลังจากเนี้ยเราจะซื้อหมาแล้ววันเนี้ยหนูไปซื้อหมาแล้วเราจะไปเริ่มต้นใหม่ที่แพร่แล้ววันเนี้ยหนูเก็บเก็บของเรียบร้อยแล้วกะว่าจะนอนอะพี่ อ๋อ

เราเปิดมาดูไปเลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานนะคะว่าผู้ตายอาจจะเครียด
ตามที่แฟนสาวเล่าข้อมูลให้ฟัง
ตัดสินใจกระโดดระเบียงจากห้องพัก

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บันทึกข้อมูลในที่เกิดเหตุ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
เพื่อชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะมีการประสานกับทางสถานทูต
แจ้งให้ญาติผู้เสียชีวิตได้ทราบ

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ